พลาดท่าแล้วก็พลาดประตูตีเสมอในช่วงท้ายเกมอย่างน่าเสียดายครับ
นี่ถือว่าเป็นการแพ้นัดแรกในรอบ สี่สิบสี่ เกมของพวกเขาอีกด้วยครับ
ไปดูไฮไลท์กันหน่อยนะครับรายการนี้ไทยรัฐทีวีเราถ่ายทอดสดในทุกสัปดาห์ด้วยนะครับ

นาทีที่สิบครับพีรพัฒน์แก้ววิไลลากบอลเข้ากลางก่อนที่จะสับไกลลูกนี้ครับ
จากนั้นครับก็มาได้เพิ่มอีกสองประตูจากสารวุฒิใจเพชรนะครับ
จังหวะฟรีคลิกลูกนี้และอีกหนึ่งลูกจากนัทพลสุทธิโรธนะครับ
ก็ทำให้ครึ่งแรกเนี่ยตอนนี้ก็นำสามต่อหนึ่งนะครับ
แต่ว่าในช่วงท้ายครึ่งแรกเนี่ยเจ้าถิ่นไม่ยอมง่ายนะครับ
เมื่อทางด้านพีรพล ได้ยิงโล่งที่เสาสองครับ

เริ่มครึ่งหลังมาครับเจ้าถิ่นก็เริ่มต้นได้ดีนะครับธนพลมณีเพชร

สาม พอเสมอเสมอได้ก็มันเลยครับจากจังหวะนี้
นาทีที่สามสิบสี่เป็นการผิดพลาดกันนะครับ
คทาวุฒิหานคภากับนัทธวุฒิมัญญาลานสื่อสารไม่ดีครับ
บอลไปเข้าทางปรัชญาศรีมันตะยิงโล่งๆให้กับบางกอกซิตี้
พลิกขึ้นนำสี่ต่อสามแต่นำแป๊บเดียวครับคุณผู้ชมครับ
ทางด้านนัทวุฒิมัญญาลานมายิงแก้ตัว

แล้วก็ช่วงท้ายเกมมันพลิกไปพลิกมาอย่างกับปลาเผาเลยคุณผู้ชม
ยิงประตูให้กับทางด้าน เจ้าถิ่นบางกอกซิตี้นะครับ
ขึ้นนำไปห้าประตูต่อสี่แล้วช่วงท้ายครับมีดราม่าเมื่อ
เจ้าอามครับสุภวุฒิเถื่อนกลางยิงลูกนี้เข้าไปแล้วนะครับ
แต่กรรมการบอกว่าหมดเวลาซะก่อนเรียกได้ว่าลุ้นจนถึงวินาทีสุดท้ายนะครับ
แล้วก็เป็นทางด้านเจ้าถิ่นบางกอกซิตี้ที่ชนะไป ห้า ประตูต่อ
แพ้เกมนี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าชมบุรีบลูเวฟนั้นก็ยังคงเป็นทีมนำต่อไป
แล้วก็ถือว่าเป็นสถิติที่แพ้นัดแรกในรอบ สี่สิบสี่ เกมของเขานะครับ
ส่วนบากอกซิตี้ขยับขึ้นมาระดับสามนะครับ
ไปดูผลอีกสองคู่กรมทางหลวงครับชนะนนทบุรีห้าประตูต่อสี่นะครับ
ส่วนมภาคขอนแก่นแพ้ให้กับสุราธานีไปสามประตูต่อเจ็ดครับ
ไปดูการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกกันบ้างนะครับ
ก็คือศิลาศรีกำปังนาทีที่แปดสิบสามแต่สุดท้ายยันอยู่นะครับ
ส่วนพัทยายูเนเต็ดครับเฉือนเอาชนะบางกอกกลาสไป สอง ประตูต่อ หนึ่งครับ
ส่วนคู่ที่แข่งขันกันอยู่อาร์มี่ยูไนเต็ดครับเสมอกับเมืองทองยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ตอนนี้เข้าสู่ครึ่งเวลาหลังแล้วนะครับ